จังหวัดสมุทรสาครครับมีเรื่องสะเทือนใจ
มีการไปพบเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบถูกทิ้งไว้ในรถ
ซึ่งจอดอยู่กลางถนนแล้วมาทราบภายหลังว่าคนขับรถคือแม่
แต่แม่ถูกสามีใหม่ขับรถตามมาขวางแล้วก็ฉุดตัวแม่หายไปครับ
แล้วปล่อยเด็กเอาไว้เพียงคนเดียวคุณผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะน้องก็นั่งแบบไร้เดียงสาไม่รู้จะไปยังไงทำยังไงต่อดี
ตำรวจสพกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครก็เลยไปครับ
จริงเขามีคนเห็นว่าเห็นเหตุการณ์ผู้หญิงผู้ชายคู่นึงทะเลาะกัน
บนถนนสุคลทวิตบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันพีทีตลาดกระทุ่มแบนเมื่อเย็นเมื่อวานนะฮะ
แล้วรถเก่งคันนี้บรีโอสีขาวเนี่ยนะจอดอยู่ช่องขวาสุด
ในรถเจอเด็กอายุเจ็ดขวบนั่งอยู่คนเดียว
นั่งแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแม่ก็หายไปไหนก็ไม่ทราบ
ตำรวจเลยต้องไปอุ้มน้องคนนี้ออกมาขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าน้องดินแล้วกัน
ถามเบื้องต้นน้องพูดด้วยความไร้เดียงสาบอกว่า
มีคนทำร้ายแม่แล้วเอาแม่ขึ้นรถไป

ตำรวจก็พาน้องไปไว้ก่อนที่สพกระทุ่มแบน
ก็เลยวิทยุสกัดจับนะฮะรถต้องสงสัยคันนั้นแต่ก็ยังไร้วี่แวว
ทีนี้สักพักหนึ่งครับคุณผู้ชมมีคนคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาในโทรศัพท์มือถือของแม่
ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้วางอยู่ในรถนะครับตำรวจก็รับสาย
จึงรู้ว่าเด็กผู้ชายคนนี้นะฮะแล้วก็รู้เรื่องว่าเด็กอยู่ที่สพกระทุ่มแบน
นะฮะแล้วก็เดินทางมารับตัวเด็กแล้วก็บอกกับตำรวจนะฮะ
สารวัตรสอบสวนสพกระทุ่มแบนคือพันธบทโททวีศักดิ์เหล็กกล้า
ท่านบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นได้บอกกับตำรวจนะว่าคนที่ทำร้ายแม่เด็กเนี่ยไม่ใช่ใคร
แฟนใหม่ของเขาแหละก็คือเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กแล้วฮะ
อยู่กินกันมาสามปีเสร็จมีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุเพียงสามขวบ
ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของเด็กเคยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ทะเลาะกันบ่อย
ถูกสามีใหม่ทำร้ายร่างกายเป็นประจำแล้วหนักด้วยนะฮะเย็นเมื่อวานหลังเลิกงาน
ตัวแม่เนี่ยขับรถจะไปหาลูกสาวคนเล็กที่บ้านยายแต่ถูกแฟนใหม่ขับรถมาตาม
แม่น้องดินก็เลยพยายามขับรถหนีระหว่างขับรถหนีก็พยายามโทรเล่าให้กับญาติฟังเป็นระยะระยะ
ค่ะแต่คำพูดสุดท้ายที่แม่ของเด็กพูดให้ฟังคืออืมพี่หนูถูกเขาเอารถมาจอดขวางหน้าไว้
หลังจากนั้นก็ตัดไปเลยครับจนกระทั่งมาโทรเข้าเนี่ย
แล้วก็รู้ว่าเด็กเนี่ยอยู่กับตำรวจแล้วแล้วก็มารู้ทีหลังว่าอ้าว
แม่คนนี้ถูกแฟนใหม่เอาตัวไปแล้วกระชากลงมาจากรถทำร้ายกลางถนนทะเลาะกัน
แล้วก็ขับพารถหนีไปก็เลยเดินทางมารับน้องดินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะดูแลกันต่อไป
ทีนี้ตอนนี้นะตำรวจกำลังพูดคุยกันกับคนใกล้ชิดของแม่ของเด็กอยู่
ระหว่างนั้นมีสายโทรศัพท์ของคนใกล้ชิดโทรเข้ามา
ปลายสายคือแม่ของเด็กโทรมาครับบอกว่าช่วยด้วย
ตอนนี้หนูกำลังซ่อนตัวในห้องน้ำของปั๊มปั๊มเนี่ยอยู่ที่สมุทรสงคราม ค่ะ
เนี่ยแม่เด็กโทรเข้ามาในมือถือของลูกนะฮะเพราะมือถือลูกเนี่ยแม่เอาไป
นะฮะแล้วก็โทรมาในมือถือของตัวเองทีหนึ่งนะฮะใช้โทรศัพท์มือถือลูกชายที่หยิบไปโทรมา
สารวัตรก็เลยได้ยินแล้วก็ประสานไปยังศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งที่สมุทรสงคราม
ไปช่วยแม่เด็กออกมาตามพิกัดที่แจ้งเอาไว้ เมื่อวานสามทุ่มเจอตัวแม่เด็กแล้วครับ ค่ะ
นะฮะตอนนี้ปลอดภัยแล้วเอาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและตำรวจเขาดูแลอยู่ครับนะฮะ
ที่สพเมืองสมุทรสงครามแล้วรอให้ญาติมารับกลับไปซึ่งคาดว่าตอนนี้ญาติคงรับกลับไปแล้ว
ทั้งแม่ทั้งลูกนะแล้วก็ตำรวจก็จะไปสอบประคำเพิ่มเติมต่อไปว่า
จะทำอย่างไรกับสามีใหม่คนนั้นจะดำเนินคดีไหมเขาทำร้ายร่างกายไหม
จะแจ้งความจับไหมหรืออย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันต่อ ขอให้พูดคุยกันได้